ช่วงนี้เอาใจคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารแบบปิ้งย่างกันหน่อยนะครับ
เป็นการทานอาหารแบบปิ้งย่างสไตล์ยากินิคุนั่นเองนะครับ
เป็นวัตถุดิบแบบพรีเมียมครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่

วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทานที่ร้านอากะยากินิคุนั่นเองนะครับ
ซึ่งร้านนี้เขาใช้แบบปิ้งย่างด้วยเตาถ่านหอมกลุ่นนะครับ
แล้วก็มีเมนูใหม่พร้อมเสิร์ฟตลอดสามเดือนนี้ครับ
ไปทานพร้อมกันกับคุณชะดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
Pork chop เนื้อหมูสันนอกติดกระดูกชิ้นโตหมักกับซอสสไตล์อากะ
นำลงไปย่างในเตาร้อนๆส่งกลิ่นหอมยั่วให้ท้องร้องมากค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูพิเศษใหม่ล่าสุดที่ร้านอากะ ยากินิคุปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นแท้
นำมาเสิร์ฟให้ลองทานกันในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมนี้ค่ะ
และสำหรับเมนูพิเศษใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางร้านอากาศเตรียมนำมาให้ลองชิมกันในช่วงนี้
หมูสามชั้นหมักกับซอส spicy โคชูจัง แล้วก็ pork chop ซอสอากาศนั่นเองค่ะ
จะปิ้งรับประทานแบบสุกน้อยสุกมากก็ถูกปากทุกรูปแบบเลยค่ะ
หรือใครชอบรับประทานเนื้อไก่แนะนำเนื้อไก่ซอสแจ่วค่ะ
เนื้อนุ่มอร่อยด้วยซอสแจ่วสูตรพิเศษสไตล์อากะค่ะ
อากาเองเนี่ยจุดเด่นนะครับก็คือว่าเป็น ร้านอาหารปิ้งย่างที่มีทั้งบุฟเฟ่ต์และ à la carte
นะครับแล้วก็เป็นแบบ full service buffet ด้วยนะครับนั่นก็คือว่าลูกค้าเนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะเลยนะ
แล้วก็เราก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้นะครับ เรามุ่งเน้นเรื่องของคุณภาพนะครับของวัตถุดิบนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับร้านอาหารปิ้งย่างนะครับ มีวัตถุดิบที่นำเข้านะครับจากประเทศ
ทั้งออสเตรเลีย ทั้งนิวซีแลนด์นะครับและทั้งสหรัฐอเมริกาด้วย
ปัจจุบันอากาศเราครบรอบ สิบ ปีนะครับ ตอนนี้เราก็มี สิบห้า สาขาทั่วทั่วประเทศนะครับ
เราก็อยากที่จะตอบแทนคืนกลับให้กับลูกค้านะครับ เราจึงจัดโปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้
นะครับ อันนี้จะเน้นสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อทานหมูนะครับ จัดเต็มเลยที่ สามร้อยสิบเก้า บาท
นะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหานะครับจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะครับทุกสาขานะครับทุกวัน นะครับทุกเวลานะครับกับอากาทั้ง สิบห้า สาขา
เราก็มีการจับมือนะครับกับ partner ของเราก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพนะครับ
โดยที่ใช้คะแนนแรกนะครับ สองพันเจ็ดร้อย คะแนน
มีทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ และอาหารทะเล ให้เลือกทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน